ส่วนเรื่องของกีฬาแห่งชาติเชียงรายเกมวันนี้แข่งขันเป็นวันสุดท้ายชิง สามสิบสอง เหรียญทองนะครับ
คว้าเหรียญทองได้ทั้งคู่ครับ ไปดูวอลเลย์บอลทีมหญิงกันก่อนนะครับ
รอบชิงครับเชียง กรุงเทพมหานครเจ้าของเหรียญทองสงขลาเกม
ซึ่งมีวัชริยานวลแจ่มและอำพรยาผาสองเดกรี
ทีมชาติไทยนะครับในชุด เขียวขาว
ช่วยกันเอาชนะนครราชสีมาชุดสีดำไปได้สามต่อศูนย์เซต
ต่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อ สิบสาม และ ยี่สิบหกต่อ ยี่สิบสี่ คว้าเหรียญทองนะครับ
ส่วนทีมชายครับเหรียญทองก็ยังเป็นของกรุงเทพนะครับ
นำโดยกฤษดานินสวัยครับเอาชนะพิษณุโลกเหรียญเงินจากครั้งที่แล้วไปสามต่อหนึ่งเซ
ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบสาม ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบแป
ส่วนเซปักตระก้อวันสุดท้ายชิงสองทองนะครับทีมชุดชาย
ปรากฏว่านครราชสีมาชุดสีฟ้านะครับ
ซึ่งได้เหรียญเงินจากครั้งที่แล้วครับปีนี้กลับมาคว้าทองครับ
เอาชนะชลบุรีไปได้สองต่อหนึ่งทีมส่วนทีมชุดหญิงราชบุรีอันดับสามจากครั้งที่แล้วนะครับ
เอาชนะแชมป์เก่าชนบุรีได้ สองต่อหนึ่ง ทีมคว้าเหรียญทองได้สำเร็จครับ
สำหรับเจ้าเหรียญทองปีนี้นะครับเป็นของกรุงเทพมหานครนะครับ
เป็นการคว้าเจ้าเหรียญทองสมัยที่ ยี่สิบแปด ทำได้ หนึ่งร้อยสิบแปด เหรียญทองนะครับ
ซึ่งก็มากกว่าครั้งที่แล้วที่ได้ไป เก้าสิบสอง เหรียญทอง
อันดับสองเป็นอุดรธานีนะครับ สี่สิบแปด เหรียญทอง สามเป็นชลบุรี สี่สิบหก เหรียญทอง
ส่วนเจ้าภาพเชียงรายนะครับได้ ยี่สิบเก้า เหรียญทองนะครับ
ซึ่งก็มากกว่าครั้งที่แล้วที่ได้เพียงสี่เหรียญทอง
พิธีปิดในช่วงค่ำวันนี้นะครับนายวิรสักโคสุรัตน์รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจะเป็นประธาน
และจะมีการส่งมอบทงการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งต่อไปให้กับจังหวัดศรีสะเกษ
ซึ่งจะจัดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ